ที่จังหวัดนครราชศรีมานะคะเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุระทึก
เป็นวัยรุ่นขับรถเรียกว่าขับกระหน่ำเลย
ชนชาวบ้านรถพังกันเสียหาย
ขับรถเพราะอะไรเพราะว่ากำลังหนีตำรวจอยู่นะคะ
เนื่องจากว่ามีการก่อการกระทำที่ยกปืนเนี่ยนะคะ
ขู่อริแล้วก็หนีตำรวจแล้วก็ไปชนรถประชาชนนะคะ
ตำรวจมาตรวจค้นภายในรถเจอยาบ้าแล้วก็ปืนลูกซองนี่แหละค่ะ
นายวรชัยประวัติพรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีถูกตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาจับกุมได้
หลังจากก่อเหตุใช้ปืนข่มขู่และขับรถหลบหนีการจับกลุ่ม
ชนรถชาวบ้านและรถตำรวจได้รับความเสียหายหลายคัน
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีคนขับรถฮอนด้าทะเบียนขอไข่ต่อเต่าเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดนครราชสีมา
ชักปืนขึ้นมาข่มขู่ประชาชนในซอยหน้ามหาวิทยาลัยราชมงคลอีสาน
ก่อนจะพยายามขับรถหลบหนีนะคะ
ตำรวจจึงวิทยุสกัดจับพร้อมทั้งระดมเจ้าหน้าที่ให้ติดตาม
แต่ว่าคนขับก็ไม่ยอมหยุดรถค่ะ
กลับเร่งเครื่องหลบหนีแถมยังพยายามขับรถย้อนสอนด้วย
เพื่อที่จะขึ้นสะพานนี้ออกจากตัวเมือง
ตำรวจก็เลยจอดรถขวางค่ะแล้วก็กระโดดหนีออกไปนะคะ
ก่อนที่คนขับรถคันนี้จะพุ่งชนรถตำรวจอย่างจัง
นี่แหละค่ะพังเสียหายยับเยินอย่างที่คุณเห็น
ใช่ค่ะนอกจากนี้นะยังไปเฉียวรถชาวบ้านเสียหาย
หลายสิบคันชาวบ้านก็มาแจ้งความมาร้องทุกข์แบบนี้
จนกระทั่งสุดท้ายนะคะถูกจับได้
ตำรวจตรวจค้นในรถพบปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอก
กระสุนหนึ่งนัดตกอยู่ที่พื้นบริเวณที่นั่งคนขับ

จากการตรวจสอบประวัติของนายวรชัย
ก็เคยพบว่าติดคุกในข้อหา
ค้ายาบ้าเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเองนะคุณ
นายวรชัยอ้างบอกว่ามีปัญหากับกลุ่มเพื่อนของแฟนเก่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาเจอกันโดยบังเอิญ
ก็เลยมีปากเสียงชกต่อยกันขึ้น
แต่ว่าคู่กรณีเข้ามากันหลายคนไง

วิ่งหนีขึ้นรถละกันแล้วก็ขับรถไปประกบใช้ปืนข่มขู่
คู่กรณีก็เลยโทรแจ้งตำรวจแล้วก็นำมาสู่การจับกลุ่มดังกล่าวนี่แหละค่ะ
ก่อนจะเกิดเหตุนะได้เสพยาบ้ามาด้วยสองเม็ด
ส่วนปืนและยาบ้าที่ได้มาก็คือซื้อต่อมาจากเพื่อนอีกทีหนึ่ง
ตำรวจเห็นแบบนี้แน่นอนล่ะค่ะ
จับกลุ่มส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีเป็นที่เรียบร้อย

เมื่อกี้มีผู้เสียหายเป็นคุณป้าดามคออยู่เลย
มาชี้จุดเกิดเหตุนะฮะ